เวลาออกเดินทางไปท่องเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ

แต่ทะเลที่ว่าอยู่ภาคอีสาน
เขาเรียกว่าเป็นทะเลอีสานค่ะคุณผู้ชม
บางคนบอกเอ๊ะอีสานมีทะเลได้ยังไง
มีแน่นอนและบอกเลยว่ามีเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ต้อนรับผู้ร่วมเดินทางกับเราพี่เชนธนาไตรชัดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะฮะพอพูดถึงเรื่องไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำนะครับ สวัสดีครับ ครับ

จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศหรือของโลกเรานะ

อย่างที่นี่เลยครับนครพนมครับปีละครั้งจริง
เพราะว่าน้ำลงจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วครับผม
นี่เดี๋ยวจะพาไปนะครับที่จังหวัดนครพนม
ผมยังไม่เคยไปน้องใบตองเขาเคยไป

นี่สถานที่แห่งนี้คุณดูดิเหมือนทะเลไหม

โหเรามีเจ็ดสกงเจ็ดสกี
นี่แล้วคนไปกันเยอะมากเลยนะครับ
ที่ตะบนหาดแห่ อำเภอธาตุพนม

คือระดับน้ำในแม่น้ำโขงมันลดลงอย่างต่อเนื่องไง

คือไม่สามารถเพาะปลูกและทำการเกษตรได้

ก็เลยรวมตัวกันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ

ปรับพื้นที่หาดกลางน้ำโขงที่มันแห้งเหือดแบบนี้

เขาเรียกว่าทะเลน้ำจืดครับ

ไม่ใช่ ไม่ได้เดี๋ยวปลาตาย
ชาวบ้านเขาให้ชื่อแห่งนี้ว่าทะเลอีสานนะ
พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสุดฮิตในเวลาอันรวดเร็ว
เขาเปิดให้มีซุ้มร้านค้าร้านอาหารจุดบริการเช่าอุปกรณ์เล่นน้ำ
ทั้งเจ็ดสกีบานาน่าโบ๊ทรวมไปถึงเช่าห่วงยางนี่นี่นี่

จริงสมัยก่อนที่แบบว่าเพิ่งเข้าใหม่เขาเรียกว่าห่วงยางโดนัท

แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นเจ็ตสกี นะเป็น banana boat นะฮะ ค่ะ

คือเล่นไปเล่นมาพอเลิกเล่นเท่านั้นแหละโอ้โหตับไตไส้พุงมารวมกันเลยครับ
เอานี่แล้วดูคนมากันเยอะจริงนะครับคือมันเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ
คลายร้อนคือช่วงนี้มันร้อนจริงนะแล้วคุณเชื่อไหมหลังจากเปิดได้ไม่นาน
สร้างรายได้หมุนเวียนวันละหลายแสนบาท

รายได้ตรงนี้วันเป็นแสนนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่ามีรายได้หมุนเวียนต่อวันนะของเขานะ
เขาบอกว่าเป็นหมื่นหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ

สำหรับหาดแห่นะครับถือว่าเป็นสถานที่อันซีนในช่วงหน้าแรงทุกปีนะครับ
ของจังหวัดนครพนมเนื่องจากทุกปีหลังจากน้ำโขงแห้งจะเกิดสันดอนทรายกลางน้ำโขงเป็นบริเวณกว้าง

ก็ทำให้เป็นจุดท่องเที่ยวประจำปีของคนในพื้นที่และ

อย่างนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ปังมากเลย
ขอปรบมือให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ที่เขารวมตัวกันช่วยเหลือกัน
ทำให้พื้นที่ในระแวกหมู่บ้านของเขา
บ้านของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ทำกิน